เป็นเรื่องของเด็กมสองที่สุราธานี

ฝ่ายหนึ่งเนี่ยถูกกระทำด้วยการเอาเก้าอี้ในโรงเรียนเนี่ย

คุณพ่อมาตามที่โรงเรียนเลย
พอก็บอกว่าเดี๋ยวจะจ่ายเงินรักษาค่าพยาบาลให้
ครอบครัวของคู่กรณีก็บอกเดี๋ยวช่วยจ่ายเหมือนกัน

ที่ไม่ยอมเพราะว่าคู่กรณีเอาคลิปในช่วงที่ตีกันเนี่ย
ไปโพสต์ลงในโลกโซเชียลมีเดีย
และเขียนถ้อยคำแบบเยอะเย้ยอะ

นั่นแหละแต่ว่าเรื่องจะเป็นอย่างไร

เด็กนี่เขาทำร้ายกันรุนแรงขนาดนี้เลย

ย้ำว่ามสองเท่านั้นเองนะคะ
แห่งหนึ่งนะคะแล้วก็ถูกเอามาเผยแพร่ในโลกโซเชียลมีเดีย
เนื่องจากอีกฝ่ายหนึ่งได้รับบาดเจ็บสาหัส
แล้วคนที่เอามาโพสต์คือเป็นคู่กรณีกัน
และข้อความค่อนข้างเยอะเย้ยเหยียดหยาม
ลักษณะแพ้เอามาเยอะเย้ยคนแพ้
และมีคนเข้ามาดูมีคนกดแชร์มีคนคอมเมนต์เยอะเลย
ล่าสุดนี่นะคะนายสมชายเอานามสมมุตินะ
ออกมาเปิดเผยว่าผมเนี่ยเป็นพ่อของเด็กที่ถูกทำร้ายจนได้รับบาดเจ็บในคลิป
ลูกชายผมเรียนอยู่มสองโรงเรียนแห่งหนึ่งในสุราชค่ะ
ตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะเพราะว่าได้รับบาดเจ็บ
เจ็บมากที่สุดคือแขนซ้ายมันหักเลย
ใบหน้าลำตัวฟกช้ำศีรษะปูดบวม ชายโครงด้านขวามีรอยจ้ำๆสามจุด
หมอก็เลยนอให้นอนรอดูอาการอยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ยนะคะ
คุณพ่อไปสอบถามเพื่อนของลูกเนี่ยบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นยี่สิบมกราคม
สาเหตุเริ่มจากเพื่อนร่วมชั้นซึ่งเป็นคู่กรณีหยอกล้อกันก่อน
แล้วก็ใช้มือตบศีรษะของลูกชายของเขาเนี่ยพัวพัวสองที ครับ
ลูกก็เลยตอบโต้พูดไปเล่นว่าโหตีกันขนาดนี้
เดี๋ยวเอาเพื่อนมารุมคืนเด้อ อ่า อ่านี่แหละค่ะเป็นเหตุให้คู่กรณี
เอาอย่างนั้นเหรอบันดาลโทษะขึ้นมาชกต่อยกันเลยค่ะ
เป็นเรื่องจริงแล้วทีนี้จากการหยอกล้อเป็นเรื่องจริงกันเลยทำร้ายร่างกาย
หนักสุดคือเอาเก้าอี้ตีเพื่อนจนแขนหักเนี่ยนะคะ
นอกจากนี้ค่ะบอกให้ลูกตัวเองกราบขอโทษ
และในช่วงกราบขอโทษเอากันไกลนะ

แต่มันเป็นกันไกลที่พกติดตัวมาแทงใส่เพื่อนอีก
แต่โชคดีมันไม่ผ่านเสื้อไง ค่ะ
แต่ว่ามีรอยจ้ำที่ชายโครงสามจุดนี้นะคะ
หลังเกิดเหตุคุณพ่อท่านนี้ไปพร้อมเมียเลยค่ะ
เอาคลิปนี้ไปแจ้งความกับตำรวจแต่ตำรวจไม่รับแจ้งความ

เนินคดีแล้วกันนะคุณพ่อตำรวจบอกกับพ่อแบบนี้

พอบอกว่าจะรับผิดชอบค่าใช้จ่ายทั้งหมด
แต่คุณพ่อต้องลบคลิปขออภัยนะคะแต่ต้องคือลบโพสต์ลบเรื่องราวทั้งหมด
ส่วนทางญาติคู่กรณีติดต่อมาบอกว่าจะชดใช้ค่าเสียหายเป็นเงิน สามหมื่น บาท
ขอให้ยอมความคุณพ่อก็ไม่ยอมอีกยืนยันว่าจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะคะ
เขียนประมาณว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างมากก็แค่ติดสถานพินิจไม่กี่วันเท่านั้นเอง
คือลักษณะเนี่ยไม่ได้สำนึกนะนะว่าทำอะไรลงไป
นั่นแหละทำให้ตอนนี้ความเป็นพ่อไงกลัวลูกไม่ปลอดภัย
และถ้าต้องกลับไปเรียนที่โรงเรียนเดิมเดี๋ยวจะไปมีปัญหากันอีกครั้งเนี่ยนะคะ
แต่ถามว่าคุณพ่อคุณพ่อกลัวขนาดนั้นจะให้ลูกย้ายโรงเรียนไหม
พ่อบอกว่าก็อาจจะไม่ถึงขนาดนั้นหรอกแต่ว่าอยากจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดเนาะ
นี่สงสัยเหมือนกันนะที่คุณสุภาษาราเล่ามาเนี่ย
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นในห้องเรียนคุณครูไปไหนอะทำไมไม่มา ทำไมไม่ห้าม
แต่อาจจะเป็นช่วงพักไหมมันก็อาจจะมีบางช่วงที่เป็นรอยต่อ
คือต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะแต่ละโรงเรียนเนี่ยนักเรียนเยอะ
คุณครูนะบางทีน้อยกว่าคือมันน้อยกว่าเยอะอยู่แล้ว
ในการดูแลเด็กนักเรียนนะครับก็เห็นใจทั้งคู่แหละ
ยังไงซะติดตามนะครับว่าทางตำรวจจะว่ายังไงสำหรับเหตุการณ์นี้